ฟ้อนเจิงเป็นการฟ้อนแสดงศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าและเป็นการฟ้อนเดี่ยวแสดงได้ทั้งหญิงและชายแต่มักนิยมใช้ผู้ชายแสดง
คำว่าเจิงหมายถึงเชิง ฟ้อนเจิง
ก็คือการนำชั้นเชิงในการต่อสู้ที่แต่เดิมใช้ในชีวิตจริงๆมาดัดแปลงให้เกิดความสวยงามอาศัยจังหวะการย่างเท้ากับจังหวะการยกมือฟ้อนให้สัมพันธ์กันและให้เข้ากับจังหวะดนตรีที่บรรเลงประกอบด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน